อาหารหนึ่งอย่างที่เรียกว่าน่าจะคุ้นเคยกับคนไทยนั่นก็คือยำแหนมทอด
ร้านนี้ก็เด็ดไม่แพ้กันจะหน้าตาอร่อยแค่ไหนติดตามกันในช่วง

เห็นแค่เขาตักตักแค่นี้ก็อดใจไม่ไหวแล้วค่ะ
อยากจะไปยืนรอต่อแถวกับเขา
คิวเขานะ ต้องมีบัตรคิวเลยค่ะร้านนี้คนแน่นจริงๆค่ะ
ร้านขายอยู่ที่ถนนคนเดินตรอกโรงยาอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะคะ
ดูดูพี่เขาทำเลยนะคะ
เจ้าของร้านคือคุณวารุณีสมศรีและสามีค่ะ
มาเล่าให้ฟังว่าไอ้ข้าวทอดกลมแบบนี้แหละค่ะ
ผ่านการหมักที่ให้รสชาติเปรี้ยวกลมกล่อม
เรียกว่าเป็นรสชาติแบบแหนมหมักที่ลงตัวนะ

จากนั้นก็มันยำใส่เครื่องยำแบบเต็มสูตรค่ะ
มีทั้งหนังหมูลวกสุกพริกแห้งคั่วขิงซอยแบบซอยละเอียดละเอียดเลย
แล้วก็ใส่หัวหอมซอยผักชีหันละเอียด
ปรุงรสด้วยมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายตบท้ายด้วยถั่วคั่ว
เพิ่มความนัวความกรุบกรับเวลาเคี้ยวนะคะ

ต้องรอหน้าร้านตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไป
โหขายในวันเสาร์นะคุณผู้ชม

แล้วเวลาทานแฮ่

ร้านนี้เขาบอกว่าขายมาห้าปีแล้วคุณผู้ชมใครที่มาเดินถนนตรอกโรงยาแห่งนี้ต้องแวะซื้อ
ราคาขายเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทนะคะแต่ถ้าหากคุณอยากได้แบบพิเศษ แปดสิบห้า บาทเท่านั้น
เอาอย่างนี้ละกันให้เบอร์โทรไว้ก่อนเนอะโทรสั่งโทรจองเอาไว้ก่อนเลยนะ
ยำแหนมข้าวทอดจังหวัดอุทัยร้านคุณวารุณีค่ะ
น่าทานเท่าที่เห็นเขามีผักให้ด้วยแหละ ใช่หรือจะเอาไปยำเองก็ได้ถ้ายังไม่ทานอะเราจะให้เครื่องไป